คราวนี้เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
จอดทิ้งเอาไว้แต่จู่กลับมาดูอ้าว
ล้อหน้าหาย หายเฉพาะล้อหน้าด้วย หายไปล้อเดียว
รถยังอยู่ทะเบียนยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่หายไปล้อเดียว
สงสัยเป็นงงค่ะว่าอ้าวหายทั้งทีนี่หายแค่ล้อเดียวเองนะ
เจ้าของรถจักรยานยนต์กำลังสับสนอยู่
เอ๊ะเราโชคดีหรือเราโชคร้าย
โชคดีก็คือตัวรถมันยังอยู่

หรือว่าโชคร้ายถูกขโมยล้อหน้าไป
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดที่หน้าร้านจวดแจ่วฮ้อนโนนสะอาดตำบลซอยเก่าตำบล
อยู่ที่ซอยเก่าตะมนต์หมาแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ตำรวจไปตรวจสอบนะคะพบนายนิรันดิสิทธังซึ่งเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านแจ่วฮอนนี้ด้วย
ทะเบียนหนึ่งกไก่สฤษีหกสองศูนย์หนึ่งอุดรธานีเขาบอกว่าจอดอยู่หน้าร้านนี่แหละ
แล้วก็ถูกคนร้ายขโมยโดยการถอดเอาล้อด้านหน้าออกไปพร้อมกับดิสเบรก
ทำให้ทั้งตำรวจทั้งผู้เสียหายบอกว่างง
งไปตามตามกันเพราะว่าถ้าจะหายทำไมไม่หายทั้งคัน
ปกติเราจะได้เคยเห็นแล้วก็ได้ยินข่าวว่าขโมยรถก็คือหายไปหมดเลยเนี่ยนะคะ

จอดรถไว้หน้าร้านตลอดแหละตั้งแต่เปิดร้านแจ่วฮอนนี้มานะคะ
ประมาณสักสามเดือนแล้วจอดไว้ก็ล็อกคอไว้เป็นอย่างดี
แต่เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยปิดร้านตอนเที่ยงคืน
พอมาตอนเช้าช่วงสิบโมงวันรุ่งขึ้น
เห็นรถตกใจแล้วก็งงสุดขีดค่ะว่า
ล้อรถหน้าเนี่ยมันหายไปไหนค่ะ

เออเออแต่ว่ามันแปลกนะ
ทำไมเขาไม่ขโมยรถไปทั้งคันทำไมขโมยแต่ล้อ
งงทั้งตกใจทั้งยังไงเนี่ยนะคะผู้เสียหายเขาบอกว่า

มาเปิดที่นี่ก็ลูกค้าเยอะดีแต่ว่าโจรก็เยอะด้วยเหมือนกัน
ตำรวจเลยบอกว่าอะยังไงคงต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ยังไงก็แล้วแต่ก็คงต้องอาศัยข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ